ดูเรื่องของสถานการณ์พายุเซลกูที่พัดถล่มจังหวัดเลย
ตอนนี้แม้ว่าสถานการณ์จะเริ่มคลี่คลายกันบ้างแล้วนะคะ
ก็มีร่องรอยความเสียหายที่ยังคงอยู่
แต่ว่าบางคนถึงกับขั้นหมดเนื้อหมดตัว

เสียใจอะ เก็บมาทั้ง
ชีวิตเนอะ
จะได้สักอย่างน่ะมอเตอร์ไซค์ก็
ทำไรไง ทำคนเดียวด้วย
แม้สถานการณ์น้ำท่วมที่บ้านสูบตำบลน้ำสวย

จะกลับมาเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว
แต่นางขโมยผลพดุงชาวบ้านหมู่ที่หนึ่ง
ยังคงทำใจกับเหตุการณ์นี้ไม่ได้

เธออยู่กับลูกสาววัยสิบแปดปีเพียงสองคน

และนาทีที่น้ำเริ่มไหลทะลักเข้าบ้าน
ตัวเธอกับลูกสาวรีบหนีตายปีนขึ้นไปอยู่บนหลังคาบ้าน
สินต่างได้ถูกกระแสน้ำพัดพังเสียหาย
เหลือเพียงชุดที่ใส่ติดตัวตั้งแต่วันเกิดเหตุเท่านั้น
อกจากนี้กระแสน้ำยังได้พัดตู้เก็บเงินกองทุน

ที่เก็บไว้ที่บ้านของนายบุญไทยบุตรดา

โดยนายบุญไทยบอกว่าเงินที่อยู่ในตู้
เป็นเงินค่าน้ำปลาปลาท้องถิ่นที่เก็บมาจากชาวบ้าน

โดยมีจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งแสนสามพัน บาท
มันก็มีรอยบุ้มอะไรต่างเนอะแล้วก็มันมีรอยงัดตรงกุญแจ
แล้วก็มีลายนิ้วมืออยู่แต่ ทางตำรวจเขาเอาตู้ไปแล้ว
นี่เป็นนาทีระทึกเจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือชาวบ้านสองคน
ที่ติดอยู่บนต้นไม้ริมแม่น้ำวัง
หมู่บ้านต้นพึ่งหมู่สิบหกตำบลร่องเคาะอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปาง
โดยจุดเกิดเหตุเป็นสวนอยู่ท้ายหมู่บ้าน
ใกล้กับแม่น้ำวังห่างจากถนนประมาณสามร้อยเมตร
ทั้งคู่ถูกกระแสน้ำไหลเชี่ยวโอบล้อม
ถึงแม้ว่าระดับน้ำจะไม่ลึกมากแต่ก็ไม่สามารถเดินข้ามมาได้
กู้ภัยต้องใช้วิธีโยงเชือกมัดกับต้นไม้
ก่อนที่จะให้ชาวบ้านทั้งสองคนสวมเสื้อชูชีพ
และเดินดึงเชือกออกมาได้อย่างปลอดภัย
ส่วนจังหวัดเชียงรายหลังเกิดฝนตกหนักต่อเนื่อง
ส่งผลให้เกิดน้ำป่าไหลเข้าท่วมถนนสายหลักเชียงรายเชียงใหม่
ที่บริเวณกาดกลางเวียงตำบลเวียงอำเภอเวียงป่าเป้า
ห่างจากที่ว่าการอำเภอเวียงป่าเป้าเพียงสองร้อยเมตร
ระดับน้ำท่วมสูงหนึ่งเมตรเป็นระยะทางยาวกว่าสองกิโลเมตร
จนทำให้รถเล็กไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้
และมีประชาชนนักเรียนนักศึกษาบางส่วน
ติดอยู่อีกฝั่งหนึ่งของถนน
ขณะที่เจ้าหน้าที่ได้แจ้งให้ผู้ใช้รถใช้ถนน

เนื่องจากถนนเวียงป่าเป้าไปจังหวัดเชียงใหม่
ถนนยังถูกตัดขาดอีกหลายจุด

แม้พายุซินลากูจะอ่อนกำลังลง
แต่ยังคงสร้างความเสียหายให้กับชายหาดบางเนียง
ตำบลคึกคักอำเภอตะกัวป่า
เป็นระยะทางยาวกว่า สอง กิโลเมตร

ทำให้คลื่นทะเลสูงกว่าสามเมตร
และซัดเข้าหาชายฝั่งอย่างต่อเนื่อง
ทำให้น้ำไหลทะลักเข้าท่วมรีสอร์ท

ให้ชะลอกระแสขึ้นที่ซัดเข้ามา
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน